คุณผู้ชมมาดูประเด็นนี้บ้างลูกค้าหัวร้อนค่ะ จะไปซื้อซื้อหมูที่เขียง ครับ
แล้วดันไปเถียงกับพ่อค้าอย่างที่บอกกลับมาที่บ้านมาคว้าปืน
แล้วก็ไปยิงพ่อค้าเขียงหมูครับนี่มีเหตุการณ์กล้องวงจรปิดนะ
จับภาพนี้ได้ด้วยเอาดูพร้อมกันค่ะ ครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชม เสียงปืนที่มันดังเนี่ยสามนัดนะคะ ครับ
แล้วกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ตลาดสดหลังบขศสระบุรี
ผู้ชายที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่สวมเสื้อลายน้ำเงิน
คือตอนแรกเขาเข้าไปที่เขียงหมูแล้วก็ยิง
พ่อค้าเจ้าของเขียงได้รับบาดเจ็บสาหัส

เรื่องนี้ค่ะตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นประมาณสิบเอ็ดโมงของเมื่อวานนี้
จุดตรงนี้คือร้านเจดาหมูสดค่ะ
ห้องมันเป็นห้องกระจกติดแอร์
มันมีร่องรอยที่โดนยิงเนี่ยเพราะว่าเป็นจากการตรวจสอบเนี่ยนะคะ
เป็นร่องรอยของอาวุธปืนขนาดจุดสามแปด หนึ่งรู

โดนยิงที่แขนซ้ายหนึ่งนัดแล้วก็ชายโครงอีกหนึ่งนัด
คนเจ็บเนี่ยเป็นเจ้าของเขียงหมู
คือนายสารสพามีศรีอายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ
กู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วภรรยาของคนเจ็บเนี่ยนะคือนางวรยารัฐเนี่ยเล่าให้ฟัง
บอกว่าตัวเธอสามีแล้วก็ลูกน้อง

เหตุการณ์มาเกิดขึ้นตอนประมาณเกือบเกือบสิบเอ็ดโมง
ลูกค้าคนนึงเนี่ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์มามาจอดข้างร้านนะ
เดินมาถึงปั๊บสั่งหมู
แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยค่ะทางคุณวรยารัตน์เนี่ยบอกว่าโอ้โหลูกค้าเข้าคิวอยู่ไง
ลูกค้าผู้ชายคนนี้เขาก็เลยถามเมื่อไหร่จะได้สักที
ที่สั่งไปเนี่ย ฝ่ายสามีเจ้าของเขียงหมูก็เลยบอกว่า

ทีนี้ฝ่ายลูกค้าผู้ชายคนนั้นเขาโมโห
ทะเลาะกันเถียงกับสามีตะโกนแจกของลับ

แล้วลูกค้าผู้ชายคนนี้เขาก็ออกจากร้านไป
สักแป๊บนึงเนี่ยมาที่ร้านอีกรอบนึง
แล้วมารอบนี้ชักปืนยิงใส่สามนัด
เจ็บค่ะ
สามนัด ข้างหน้าสองนี่หนึ่งแล้วหนูแต่หนูว่าวิ่งออกไปตรงนู้นหนูหนูได้ยินเสียงหนูกำลังคุย
กับลูกน้องคนนี้อยู่ เออแล้วหนูก็คุยเสียงหนูนึกว่าเสียงประทัดตอนแรกอะหนูไม่ได้เอกใจแล้วนี่แฟนหนูบอกว่า
ให้ลบหลบหนูก็เลยก้มหมอบออกไป
คุณผู้ชมเถียงกันไปเถียงกันมาถึงขั้นยิงกันเลย

เขามามอบตัวกับตำรวจหลังจากที่ยิงไปแล้วประมาณชั่วโมงนึง
แล้วบอกกับตำรวจด้วยนะคุณตำรวจผมทำไปเนี่ยอารมณ์ชั่ววูบ
เพราะว่าเจ้าของเขียงหมูเขาพูดจาไม่ดีใส่ผม
ด่าพ่อล่อแม่ก็เกิดความคับแค้นใจค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านไปนั่งคิดอยู่แป๊บนึง

ประกอบกับตอนนั้นเนี่ยตัวนายอุดมผู้ก่อเหตุอะ
ดื่มเหล้าเข้าไปด้วยพยายามแล้วเก็บอารมณ์แล้ว

แล้วบอกกับลูกสาวคนโตก่อนจะออกไปยิงนะ
บอกกับลูกแบบนี้บอกถ้าเกิดพ่อไม่อยู่แล้วอะ
ลูกดูแลแม่ให้ดีนะ
นี่คือสิ่งที่ผู้ก่อเหตุลูกค้าหัวร้อนเนี่ยนะคะ
ให้ข้อมูลกับตำรวจค่ะ ทีนี้ภรรยาของผู้ก่อเหตุก็บอกบอกว่าสามีอะตั้งใจ
จะไปซื้อหมูเนื่องจากว่าลูกชายบ่นพ่อพ่ออยากกินหมูกรอบปกติแล้วเนี่ยสามีฉันเป็นคนใจเย็นนะ

ทีนี้สามีน่ะช่วงที่กลับมาที่บ้าน
สามีเดินวนไปวนมาแล้วร้องไห้ด้วย
จังหวะช่วงที่ไปเอาปืนนะคะคุณผู้ชม
สามีเล่าให้ฟังเล่าให้ภรรยาฟังว่าเนี่ย
เจ้าของเขียงหมูน่ะให้ของลับด่าพ่อล่อแม่

ใช่ค่ะเมียบอกอย่าคิดมากอย่าคิดมาก
หลังจากนั้นก็เห็นว่าสามีมีท่าทีสงบแล้ว
ไม่คิดว่าสามีจะไปก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
ลูกอยากกินหมูกรอบ
ลูกชายสั่งหมูกรอบว่าวันนี้อยากกินหมูกรอบ

ร้านนี้ก็คือเหมือนร้านประจำไปซื้อบ่อย

แต่เขาบอกว่าสั่งหมูไว้สามรอบ

ก็เลยก็เลยนานเกินไปก็เลยโมโห
โมโหก็เลยแบบมีปากเสียงกันอะไร
นี่ค่ะอันนี้คือภรรยาของผู้ก่อเหตุ

ทีนี้เรื่องนี้ค่ะทางผู้กำกับสพเมืองสระบุรี
อย่างพันธุ์ตำรวจเอกเชษฐชัยเชษฐศิรินะคะ
บอกว่าตัวผู้ก่อเหตุเขารับสารภาพแล้ว
ก็โดนดำเนินคดีสี่ข้อหา

แล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
มีอาวุธปืนในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต

เดี๋ยวจะนำตัวผู้ก่อเหตุไปทำแผนวันนี้

เมื่อเช้าค่ะเมื่อเช้าที่สพเมืองสระบุรี
ผู้ต้องหาเนี่ยนะก็โดนคุมตัวไว้ในห้องขังสพเมืองสระบุรี
ตลอดทั้งคืนพนักงานสอบสวนก็สอบผู้ต้องหา
ยังไม่ได้มีญาติมาติดต่อขอประกันนะคะ
แล้ววันนี้บอกว่ายังไม่มีการทำแผน
เพราะว่าพนักงานสอบสวนจะรวบรวมหลักฐานก่อน

ส่วนการประกันตัวเนี่ยรวบรวมหลักฐานอยู่นะคะ
ว่าจะให้การประกันตัวหรือไม่ค่ะ